พร้อมด้วยความพร้อมของทีมวอเล็กบอลสาวไทย
ก่อนที่จะลงสนามเกมแรกในวันพรุ่งนี้ครับ

ก็เดินทางไปฝึกซ้อมที่โรงยิมโรงเรียนสุรนารี
ก็ใช้เวลาฝึกซ้อมสักสองชั่วโมงได้นะครับ
ก่อนที่จะลงสนามในวันพรุ่งนี้เกมแรกเจอกับญี่ปุ่น
โค้ชด่วนในศรีวัชราเมธากุลหัวหน้าภูมิสอนครับ
ก็เดินทางไปชมเกมคู่ระหว่าง
เกาหลีใต้พบกับญี่ปุ่นทันทีเลยนะครับ
แล้วก็ปล่อยให้ทางด้านโค้ชยะนัทพลศรีสมุทรนาค
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนดูแลการฝึกซ้อมไปนะครับ
แล้วก็เน้นในเรื่องของการ
เน้นเกมรับแล้วก็การบล็อกเป็นพิเศษครับ

เพราะว่าทั้งสองทีมที่เราจะเจอในรอบแรก
เกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นมีเกมลุกที่ดีแล้วก็ค่อนข้างไหวครับ
แล้วก็ผลคู่ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นะครับ
เกมการขันเนี่ยเซตแรกญี่ปุ่นทำได้ดีกว่าครับ
เอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ
แต่ว่าในเซตที่สองเกาหลีใต้เล่นได้เหนียวแน่นมากขึ้น
แล้วก็มีเกมลุกที่ดีเอาชนะคืนไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด
รวมถึงยังรักษาผลงานได้ดีนะครับ
แล้วก็เอาชนะไปได้อีกในเซตที่สามและเซตที่สี่
สกอร์ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่
ก็ทำให้เกาหลีใต้ชนะญี่ปุ่นไป สามต่อหนึ่ง เซตครับ
วันพรุ่งนี้ติดตามกันได้นะครับการถ่ายทอดสดรายการนี้ครับ
กับทางไทยรัฐทีวีไทยเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
และต่อเนื่องเลยครับไทยเจอกับเกาหลีใต้ในวันที่ สิบแปด กันยายน
แน่นอนครับติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวีนะครับ